คดีผู้กำกับโจ้คือทนายของเขาเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่ได้ยื่นขอประกันตัวนะแต่ว่าความคืบหน้า
ของคดีในส่วนของพนักงานสอบสวนไปเรียกสอบคือ
ทีมศูนย์ห้าไม่ได้มีแค่นั้นมีอีกนะครับ

ท่านรองพบตรชี้เลยว่า

ความคืบหน้าคดีที่พันธบรวจเอก

ผู้กำกับการสพเมืองนครสวรรค์กับพวก

ผู้ต้องหาคดียาเสพติดจนเขาเสียชีวิต

ล่าสุดครับพนักงานสอบสวนได้เรียก

ศูนย์ห้า ที่เหลืออีกเจ็ดนายเนี่ย

เพื่อจะรายงานให้พลตำรวจเอกสุชาติธี
สวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกินพรุ่งนี้

แล้วเดี๋ยวถ้าใครเกี่ยวข้องปั๊บออกหมายจับนะฮะ

ตามสถานที่ต่างและเส้นทางต่าง

เดี๋ยวจะเอามาประกอบกับการสอบสวน
พูดเนี่ยตรงกับสถานที่ไหมพูดเนี่ยตรงกับเวลาไหม
นี่แหละเอาภาพจากกล้องวงจรปิดใช้เป็นหลักเลยนะ
เนื่องจากภาพเป็นภาพเคลื่อนไหวแล้วก็มีวันเวลากำกับอยู่ในคลิป
ส่วนการต่อสู้ของภูมิกับโจ้ต่อสู้คดีนะครับ
นายโชคชัยอ่างแก้วท่านนี้ขวามือฮะเป็นทนายความบอกว่า
ขณะนี้คดีเข้าสู่กระบวนการสอบสวนนะครับซึ่งพนักงานสอบสวน
ก็ดำเนินไปตามขั้นตอนนั่นแหละนะครับทนายจะยังไม่ยื่นขอประกันตัวในช่วงนี้
แต่ก็ได้สอบถามผู้กำกับโจ้นะครับถึงเรื่องราวและข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
รวมถึงพูดคุยเรื่องของข้อกฎหมายต่างโดยเห็นว่า
ในระหว่างนี้ผู้ต้องหายังไม่จำเป็นต้องยื่นพยานหลักฐานเอกสารอะไรเพิ่มเติม
เพราะยังอยู่ในขั้นตอนของพนักงานสอบสวนที่จะรวบรวมพยานหลักฐานในฝั่งเขานะครับ
หากมีเหตุจำเป็นหรือมีเรื่องที่ต้องสอบถามเพิ่มเติม
ก็อาจจะเข้าไปพูดคุยกับผู้กำกับโจ้ที่เรือนจำในฐานะทนายความกับลูกความได้ครับ ครับ
เรื่องของคดีผู้กำกับโจ้นะฮะที่มีคนไปเปิดประเด็นก็คือไปขุดไปคุย
ไปกู้ไฟล์ของการที่ฆาตกรรม ออกมานะครับปรากฏว่ามีคนแชร์ข่าวว่าครับ
คนนี้ตำรวจที่ไปกู้ไฟล์กลับมาเนี่ยคนนั้นตายไปแล้วฮะจมน้ำตายปริศนาฮะ
นี่ไงเป็นข่าวเมื่อวาน แล้วโพสต์ใหญ่โตมากเมื่อวานนี้โลกออนไลน์บอกว่า ด้วย
เออนะฮะแปลกมากเรื่องนี้
ตำรวจสายตรวจชื่อว่าทศพรแก้วเกิดหรือหมวดยิ้ม
หมวดยิ้มเนี่ยคนสำคัญสำคัญขนาดไหนเขาเป็นคนกู้คลิป
เป็นคนไปกู้ไฟล์กล้องวงจรปิดจนกระทั่งข่าวนี้ใหญ่โตฮะ
หลายแต่หลายคนบอกโหนี่เรื่องใหญ่ครับ
และคลิปนี้โพสต์นี้บอกร่วมส่งฮีโร่ขึ้นสวรรค์
หมวดยิ้มทศพรแก้วเกิดสายตรวจโรงพักเมืองนครสวรรค์จมน้ำตายปริศนา
ข่าวนี้อลังการเหลือเกินสุดท้ายแล้วปลอมล้านเปอร์เซ็นต์
ใครบอกท่านรองพบตรพลตำรวจเอกสุชาติเทียรสวัสดิ์
ไม่จริงเลยตำรวจที่อยู่ในภาพเนี่ยเขาเป็นตำรวจจริง
และคลิปนี้ก็ไม่ใช่ตำรวจในโรงพักนี้
เป็นคนส่งมาให้กับทนายความจนเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตนะครับ
ตรวจสอบแล้วไม่มีข้าราชการนามสกุลนี้เรื่องหนึ่งนะ
และไม่มีข้าราชการตำรวจอยู่ในสังกัดเมืองนครสวรรค์ที่ตาย

ดังนั้นตำรวจท่านรองผอบตรบอกไปหามาเลย

จะมีความผิดเรื่องพรบคอมพิวเตอร์

และตำรวจจริงหรือเปล่าก็อย่าบอกอย่างที่บอกไง
ตำรวจนายนี้เป็นรูปของตำรวจจริงฮะ
ตำรวจนายนี้เลยต้องชูมือสองมือ

ดังนั้นครอบครัวเขาก็ตกใจกับการโพสต์เรื่องนี้

กับคนที่โพสต์เรื่องดังกล่าวนี้ด้วย

ผู้กำกับโจ้เป็นผู้ต้องหาไฮโซ

สุดท้ายแล้วท่านผู้บัญชาการเรือนจำกลางพิศนุโลก

ข่าวนี้ไม่เป็นความจริงแต่ประการใด
เพราะภูมิกับโจ้เหมือนผู้ต้องหา
ผู้ต้องขังทั่วไปคือห้องพักไม่มีแอร์
มีแค่ผ้าห่มสามผืน

ช่วงนี้เสพข่าวต้องมีจิตแข็งหน่อย
เพราะข่าวปลอมข่าวมั่วมันจะออกมามากมาย